มันมีภาพที่สุดแสนจะน่ากลัวเกิดขึ้นที่บ้านเรา

คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นอยู่ดีดีท่อ
ฝาท่อที่อยู่บนถนนที่เราเดินเดินแล้วไปเห็น
มันระเบิดตูมสูงขึ้นไปห้าเมตรเขาบอกแบบนี้

แล้วคุณคิดดูฝาท่อมันหนักขนาดไหนแล้วตกลงมาลองดูภาพนี้เลยค่ะ
ตู้มเนี่ย เป็นไงคุณ
แสดงว่ามันหนักมากเพราะมันตกลงมาจนฝาท่อแตก
แล้วส่วนใหญ่ฝาท่อแบบนี้จะเป็นฝาท่อเหล็กน้ำหนักมากนะ
น้ำหนักเยอะมากคุณแล้วเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จับภาพตอนที่มันระเบิดแล้วพุ่งขึ้นไปอยู่ในอากาศ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะตามเวลาของกล้องวงจรปิดเนี่ย
อยู่ที่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาที
ที่ไหนที่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเขาบอกบนถนนสุขุมวิท
อยู่ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ต่อมานะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของรองสารวัตรสอบสวนสภบางละมุง
ท่านบอกว่าพอได้รับแจ้งเหตุแล้วชาวบ้านบอกมันมีข้าวของเสียหายตำรวจ
มาดูให้หน่อยมันเกิดอะไรมีคนมาวางระเบิดหรือเปล่า

เพราะอยู่ดีมันระเบิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วดูสภาพ
นี่คือรถที่ได้รับความเสียหายที่จอดอยู่บริเวณนั้นนะคะคุณผู้ชมคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ประสานหน่วยกู้ภัยของมูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยา

คุณไม่ใช่ฝาเดียว รวมแปดจุดด้วยกันนะคะนี่แตกหักแบบนี้
เลย รวม แปด จุดด้วยกัน เริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันไป
จนถึงบริเวณโชว์รูมรถเวสป้าสาขานาเกลือ ระยะทางเขา
ประมาณสักห้าสิบเมตรด้วยกันค่ะฝาท่อกระเด็นออกมาโดนรถที่อยู่แถวนั้น
มีรถกระบะคันหนึ่งเขาบอกว่าหน้ารถเนี่ยพังเสียหายเลย
แล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะนี่นี่รถกระบะ
มีรถเก๋งเห็นไปแล้วเขาบอกว่าล้อตกหลุมด้วย
หลังฝาท่อมันระเบิดนะคะทีนี้ตรงนั้นก็จะมีพวกรถจักรยาน
ยนต์พ่วงข้างนะคะที่ขายกาแฟโบราณถูกแรงอัดของระเบิด
ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันชาวบ้านแถวนั้นตื่นตกใจ
รีบอะไรล่ะรีบย้ายรถกันก่อนเลยอย่างแรกเพราะเห็นแล้วว่ารถคนอื่นน่ะ
มันพังเสียหายนะคะน่าแปลกใจนะคุณผู้ชม
ฝาท่อนี้เขาบอกว่ามันเป็นฝาท่อระบายน้ำแบบเหล็ก
น้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัมค่ะทำไมกระเด็นออกมาแบบนี้
คุณผู้ชมก็คงสงสัยแล้วหลังเกิดเหตุมันมีควันสีขาวนะคะ
คล้ายกับแก๊สพวยพุ่งออกมาจากบริเวณฝาท่อนะคะ
ชาวบ้านบอกโชคดีเท่าไหร่แล้วที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ฟังเสียงชาวบ้านตรงนั้นหน่อยค่ะ ก็ท่อขนาดนี้ผมว่าสามคนเนี่ยยกแทบเป็นขึ้นเลยนะเนี่ย แล้วระเบิดกี่ฝาเมื่อกี้ ก็คุณไล่มาเลยเนี่ยตั้งแต่นี้ ระเบิดพร้อมกันเลยไหมหรือว่าเรียง ของเดียวกันเลย เอาเลยดีนะวันนี้มันไม่มีคนเสียชีวิต ไม่มีอุบัติเหตุ อ๋อ เออรถรถคันนี้พี่ก็จอดตรงนี้ประจำอยู่แล้ว
ทีนี้มีอีกคนนึงนะคุณผู้ชมคะพี่คนนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นโชเฟอร์ขับรถสองแถว
เขาเอารถมาเข้าอู่แถวนั้นคุณวินัยอ่ำเจริญอายุห้าสิบห้าปี
ได้ยินเสียงตู้มดังสนั่นคล้ายระเบิดหันกลับไปก็เห็นไอ้ฝาท่อนี้อย่างที่บอก
เขาบอกมันลอยละลิ้วขึ้นไปก่อนตกลงมาสูงต้องห้าเมตรแน่ๆ
ตัวเองไม่เคยเจอแบบนี้ตกใจแล้วค่ะฟังเสียงพี่เขาเล่าเองเลยค่ะ
มันไม่มีกลิ่น ขึ้นมาเป็นช่วงๆก็ลงมามามาพอมันดังขึ้นมาก็ออกมาช่วงช่วงช่วง ขาวขาวมา
ผมตกใจไหมนาทีนั้น
โอ้โหคุณเกิดเหตุแบบนี้แล้วยังไงล่ะร้อนไปถึงนายกเมืองพัทยาสิคะ
คุณปรเมศงามพิเชษสั่งให้เจ้าหน้าที่เมืองพัทยาไปทำการปิดฝาท่อระบายน้ำแล้วนะคะ

เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเกิดจากก๊าซค่ะที่สะสมอยู่ในท่อระบายน้ำ
พอมันมีน้ำมาเนี่ยมันเกิดแรงดันแล้วฝาท่อมันก็เลยระเบิดออกมาแบบนั้น
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับเพราะว่าข้าวของรถพังหลายคันเลยนะฮะ
แล้วก็หลายคนก็เสียหายด้วยจากเหตุการณ์นี้